นี่ก็เป็นขวัญใจของหนุ่มทั้งประเทศนะคะ

ก่อนหน้านี้เขามีข่าวกันกับคุณเต๋อ
เนาะก่อนหน้านี้มีการแซวกันเยอะในแก๊งแบบตั๊กไลฟ์อะไรอย่างนี้

กลายมาเป็นมิวกับอะไรนะใหม่กับเต๋อ
ยังไงกันล่ะคู่นี้นะคะเขาบอกเลยว่า
นักแสดงหนุ่มมาเทอร์เลนเต๋อฉันทวิทย์เนี่ยมีข่าวเมาส์ออกมาย้ำอีกทีว่า
ฝ่ายชายกำลังตามจีบใหม่ดาวิกานั่นเอง
แต่ไปมาอย่างที่บอกไปว่าเปลี่ยนใจไปปิ๊งรักใหม่ดาวิกานั่นเองนะคะ
มิวเนี่ยคนที่เคยเป็นคู่จิ้นคนก่อนจะรู้สึกยังไงกับข่าวนี้
และจะรู้สึกอะไรบ้างหรือเปล่าที่อยู่กลายเป็นตัวหลอกซะอย่างนั้น

ก็ไม่รู้ว่าเขาแบบยังไงถึงไหนอะไรยังไงนะคะ
แต่ก็แบบเออได้ยินตามข่าวอะไรแบบนี้ค่ะ

มีแบบไปแซวใหม่ตอนนั้นนิดหน่อย

เขินไปค่ะ มิวก็ไม่เป็นไร

ค่ะ

ก็ยินดีด้วยแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ

กระแสมันมามากเลยกับแม่หญิงการะเกด

คุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นต้มยาม

เอ่ยหมูกระทะ เอออะไรนะ น้ำปลาหวาน พริกน้ำปลาจะไปกินทำไม
คือดูตาไปก็มองแต่พี่โป๊ปเลยนะคะคุณผู้ชม
พี่หมื่นต้องยอมรับว่าคุณโป๊ปธนวัฒน์นะคะมาเรื่องนี้
ดูเรื่องอื่นเนี่ยก็เฉยมาเรื่องนี้โอ้โหงานเขาดีจริง

แล้วก็โอ้โหทำเอาหญิงสาวน้ำลายสอกันหมดนะคะ
คือละครว่าสนุกแล้วแต่นิยายไทยรัฐดีกว่าเลิศ
ใช่ค่ะก็สามารถติดตามได้ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ถูกต้องแต่เราจะไปถามมิวในฐานะที่เป็นคู่จิ้นกับโป๊ปนะคะ
เขามีแฟนคลับเยอะมากนะคะมิวโป๊ป
ว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างนะคะได้ติดตามคู่จิ้นเบลล่ากับพี่โป๊ปแล้ว
จะแบบว่าอินกับละครหรือเปล่านะคะเราไปฟังมิวกันต่อค่ะ
น่ารักดีแบบเข้ากันดีแล้วก็แบบเหมือนมันก็จะแบบมีแบบมุกอะไรตลกตลอดเวลา
แล้วแบบว่าเหมือนแบบเขารับส่งกันได้ดีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะนางก็ไม่ว่าอะไรนะคะก็แฮปปี้กันไปแต่ว่าพี่หมื่นก็ขอแม่หญิงการะเกดนะคะ
อย่างที่เขาแชร์กันเยอะนะคุณเขาบอกว่าจริงแล้วเดี๋ยวนี้สาวสมัยนี้ไม่ได้ต้องการเงินทองอะไรมากมาย

หมื่นแรกก็คือพ่อหมื่นโป๊ปนี่แหละหมื่นสองก็คือหมื่นปั้นจัน
นะคะอันนี้ก็ว่ากันไปย้ำกันอีกทีนะคะถ้าอยากติดตามละครนะคะอยากติดตามบทประพันธ์ดีนะคะ
และไม่ต้องกังวลว่าจะแบบละเมิดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่าของเราถูกต้องลิขสิทธิ์นะคะ